ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้นะครับ
คู่เอกน่าสนใจนะครับไปติดตามกันหน่อยนะครับ
ความพร้อมจากคุณเอกสุรพัฒน์จารุมณีครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวนะครับในครั้งนี้นะครับลำน้ำมูลเล็ก
ก็คือชนะเพชรนำแสงก่อสร้างพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์
คุณทรงชัยรัตนสุบันโปรโมเตอร์ผู้จัดบอกว่า
มวยคู่นี้น่าสนใจนะครับต้องดูว่ามวยรุ่นใหม่ไฟแรง
อย่างลำน้ำมูลเล็กนั้นจะผ่านได้หรือไม่ครับ
ก็เป็นดาวรุ่งที่จะต่อยเป็นมวยเงินแสนของหมอด้วงเขา
ชนะเพชรเป็นมวยดุเป็นมวยเดิน
เป็นมวยต่อยแล้วลำน้ำมูลจะทนไหวไหม
ผมก็คิดว่าจะต้องดูดาวรุ่งอย่าง ลำน้ำมูลเนี่ยจะไปไหวไหมครับ ขณะที่เตี้ยร้อยเอ็ดนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์สะท้อนเสียงจากแฟนมวยว่าอยากให้ย้ายเวทีให้ใกล้ขึ้นเพื่อความสะดวกในการเดินทางเอาไปลองฟังเสียงดูครับ
เขาต้องดั้นด้นบางทีเนี่ย เขามุ่งมั่นว่าจะมาดูมวยไทยรัฐให้ได้

ต้องซื้อข้าวนะครับ มากินในรถ เพื่อจะมาดูมวยไทยรัฐ
บางครั้งนี่ไม่ทันคู่สองคุณเอกรถมันติดแฟนมวย
จอดรถไว้ตรงปั๊มน้ำมัน นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปที่ไทยรัฐ
ทั้งนี้ทั้งนั้นห้ามพลาดนะครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐ
เสาร์นี้เวลาเดิมครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ